เรื่องแรกในซอกแซกโซเชียลวันนี้นะคะ พาไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
เรื่องราวในกระทู้พันทิปนะคะที่มีนักศึกษาสาวแถวแถวมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยออกมาร้องเรียน
บอกว่าเจอโชเฟอร์แท็กซี่พูดจาแทะโลม
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีการพกอาวุธมีดหลายเขาเรียกว่าหลายเล่มหลายด้ามอยู่ในรถด้วยนะคะ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วจะเป็นไงติดตามค่ะ
นี่แหละฮะ จากกระทู้ดังในพันทิป ดอท คอม นะครับ ก็มีความคืบหน้าล่าสุดแล้วครับ
กรมการขนส่งทางบกนะครับได้ลงโทษโชเฟอร์แท็กซี่ทะเบียนนี้แล้วเรียบร้อย
ททหารสสราเก้าแปดเจ็ดสามกทม
ออกมาโพสต์ Facebook นะครับ กรรมการขนส่งเขาระบุเลย
เจ้าหน้าที่จากกองตรวจการขนส่งทางบกกรมการขนส่งทางบกได้ทำการตรวจสอบพบว่า
รถคันนี้นะคะเป็นรถของสหกรณ์แท็กซี่เพชรเกษมจำกัดค่ะ
โดยมีคนขับรถก็คือนายเอกภพเจริญธนสาธร
แล้วก็เรียกเข้าดำเนินการสอบสวนและเปรียบเทียบปรับมาตรา ห้าสิบเจ็ด
กรณีแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ หรือก่อความรำคาญต่อผู้โดยสาร
ปรับเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมทั้งมีการบันทึกปากคำให้การไว้ด้วย
ถ้ามีการร้องเรียนกรณีเช่นนี้อีกก็จะลงโทษขั้นสูงสุด
โดยการพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตต่อไปค่ะ
นี่แหละครับก็เป็นความคืบหน้านะครับ
ที่ทำให้เราสบายใจได้ว่าการร้องเรียนผ่านโลกโซเชียล
มีคนจับตามองอยู่นะแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยว่า
ผลของการกระทำที่ไม่ดีนะครับ มักจะโดนเปรียบเทียบปรับแบบนี้เสมอเลยทีเดียว ค่ะ